คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าคนที่เขาไม่
บาดเจ็บไปสามรายไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ นี่นะคะมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห
กวาดแบบนี้ค่ะ กระบะแต่งซิ่ง ดริฟต์มาแบบนี้เลยฮะ
ขับมาด้วยความเร็วแล้วหลุดโค้งกวาดมาแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม อีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้จริงๆนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าตึกแถวบริเวณนั้นนะคะเห็นรถกระบะแต่งซิ่งสีขาวเสียหลักหลุดโค้ง
หมุนเข้ามาชนร้านอาหารที่อยู่ข้างทางอย่างแรงเลยนะคะฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเลย
ขณะที่ในร้านอาหารเนี่ยลูกค้านั่งอยู่หลายโต๊ะค่ะน่าจะสักประมาณยี่สิบคน
บางคนกำลังนั่งทานข้าวอร่อยบางคนก็กำลังพูดคุยกัน

คุณแล้วเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดที่ต่างประเทศนะเอาตรงเกิดขึ้นที่บ้านเรานี่แหละค่ะ
จอสอร้อยนำมาโพสต์ไว้พร้อมกับให้รายละเอียดบอกว่า
มาพตะพุธจังหวัดระยองนะคะไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แต่ว่ามีคนเจ็บเนี่ยทั้งหมดสามคนด้วยกันค่ะ